ให้ลูกศิษย์ ได้รับสมองกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแป ทำไมล่ะ
เอาอีกแล้วเหรอเจ๊ มอยอีกแล้วเหรอ ได้ออกมาโพสต์ภาพข่าว
ที่เปิดประเด็นเมาส์นางร้ายช่องน้อยสี

เตรียมฟ้องน้ำผลไม้ดัง
เหตุเบี้ยวค่าตัวเจ็ดหลัก

ก็มีไม่กี่ไม่กี่แบรนด์มั้งคะ

ช่วงนี้ก็ขี้เกียจเอาการบ้านจากแม่ไปละกัน
ถ้าจะโพสต์แค่นี้ตูผูกคอตายดีกว่า

งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิเคราะห์กันเต็มไปหมดเลยเนี่ย

คุณแม่ถ้าเกิดเอาตรงมีไม่กี่คนหรอก

แต่ใบ้คำว่าคนที่โดนฟ้องเนี่ยชื่อเกี่ยวกับน้ำผลไม้
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องใดกับโฆษณาที่คุณพูดถึงจึง

ถอยกลับไปอ่านใหม่สิ กูต้องอ่านใหม่อีกแล้วเนี่ย เออ
ศาลคือบ้านหลังที่สองนางร้ายสาวช่องน้อยสีฟ้องน้ำผลไม้ ครับผม
ก็อ่านดีแล้วนะก็ฟ้องน้ำผลไม้ดัง

แต่เมื่อกี้บอกว่าเป็นชื่อผลไม้
คือนางนางร้ายใช่ไหมชื่อน้ำผลไม้
เออแต่มันไม่ใช่แต่ไอ้นี่ความหมายคือฟ้องน้ำผลไม้
พี่หนุ่มก็อาจจะต้องเว้นว่าช่องน้อยสีฟ้อง
แล้วก็น้ำผลไม้ดังเหตุเบี้ยวค่าตัวเจ็ดหลักหรือเปล่า เดี๋ยวนะ
ศาลคือบ้านหลังที่สองนางร้ายสาวช่องน้อยสี

ฟ้องน้ำผลไม้ดังน้ำอาจจะไม่ใช่เป็นโฆษณาก็ได้
อาจจะเป็นชื่อ ชื่อยี่ห้อของน้ำผลไม้นี้คือคนนั้นหรือเปล่า

คือนางร้ายเนี่ยไปฟ้องคนคนหนึ่งที่ชื่อเป็นน้ำผลไม้ป่

ไปฟ้องนะชื่อฟ้องคนตัวบุคคล
นางร้ายชื่อตัวบุคคลน่ะใคร อืมไม่ใช่
นางร้ายสาวช่องน้อยสีเนี่ยเขาไปฟ้องคนคนหนึ่ง
ชื่อเป็นน้ำ ชื่อเป็นน้ำผลไม้

โทรเลย ไม่รู้จัก เปลี่ยนแล้ว

โปรดติดตามตอนต่อไป